เร่งแกะรอยล่าตัวสองคนร้ายนะคะสองคนร้ายเนี่ย
ทำท่าไปชักปืนขู่แล้วก็บุกชิงทรัพย
ในร้านขายยาได้กล่องเซฟใส่เงินไปแต่เงิน
ที่ได้ไปก็ประมาณ แปดพัน บาทไม่ได้มาก

ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีเข้าตรวจสอบเหตุคนร้าย

ริมถนนบ้านบึงชนบุรีช่วงค่ำวันนี้

คนนี้เป็นเจ้าของร้านขายยายังอยู่ในอาการตกใจค่ะ
บอกว่าคนร้ายมากันสองคนนะไม่ทราบเหมือนกันว่ามารถอะไร
เห็นหน้าไม่ถนัดพอเดินเข้ามากลางร้าน
คนร้ายหนึ่งคนทำท่าเหมือนจะชักปืนขู่แล้วบอกว่าอย่ายา
ส่วนอีกคนวิ่งอ้อมเข้าไปในร้านเลยค่ะอุ้มกล่องเซฟใส่เงิน
เวลาคิดเงินเนี่ยมีเงินสดอยู่ในนั้นประมาณเจ็ดพัน
แปดพัน บาทแล้วก็วิ่งหนีออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะจากการสอบถามชาวบ้านระแวกนั้น
เขาบอกว่าได้ยินเสียงตะโกนเรียกว่าคนร้ายคนร้าย
หนีไปแล้วพอออกมาดูเอ้าไม่ทันเห็นเหมือนกันว่าคนร้ายขี่รถอะไร
หลบหนีคือไม่ทันกันนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบพื้นที่
หาภาพตามกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
รวมถึงตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนี
และก็สอบสวนเจ้าของร้านเพิ่มเติมด้วยถึงรูปภัณฑ์สันธารต่าง
จะได้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
เดี๋ยวนี้ร้านขายยาก็ยังโดนป้นจี้อย่างนี้ด้วยนะคะ
แล้วเนี่ยร้านขายยาแบบนี้เขาเป็นร้านขายยาแบบโบราณมีมานานแล้ว
เขาก็จะเปิดประตูอ้าไว้เลยจะไม่ใช่เป็นประตูกระจกอะไรนะคะ